มันเป็นปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัวนะคะ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเรื่องชาวบ้านที่เราไม่ต้องไปสนใจ

จุดเริ่มต้นมันมาจากความรุนแรงในครอบครัวค่ะ

เหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่ เป็นเรื่องของเมียหลวงกับเมียน้อย

เพราะว่าต่างฝ่ายเขาก็ต่างอ้างว่า
เมียหลวงเริ่มก่อนเมียน้อยเริ่มก่อน

โอ้โห มิ้วขอใช้เป็นนามสมมุติทั้งหมดเลยนะคะ
คลิปนี้บันทึกโดยนางเอเมียหลวงค่ะ

เมียน้อยมายืนตะโกนด่าค่ะ

โกรธที่ตัวเองโดนด่า
ว่าไปยุ่งกับสามีชาวบ้าน

แต่เมียหลวงก็ด่ากลับไปว่า
ก็สามีฉันยอมรับแล้ว

ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาท้ากันไปท้ากันมาคือเรื่องนี้ถูกโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะคะ

นี่นี่ภาพนี้นะคะเราต้องเบอร์ภาพไว้หน่อย

บอกว่าผู้หญิงในรูปคนนี้ถูกเมียน้อย
และสามีทำร้ายร่างกาย

จะทำยังไงดีจะทำยังไงได้บ้าง

ขอความเป็นธรรมและขอความเห็นใจหน่อย

นักข่าวของเราไปที่บ้านสรรป่าตึง

นางบีเธอบอกว่า

ก็นางเอไล่สามีออกจากบ้านเอง

ตัวเมียน้อยบอกว่ามีเรื่องกันครั้งแรกหกสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
เมียหลวงรู้ว่าสามีมาคบกับเมียน้อย มีเรื่องกันมาเป็นปีแล้ว
ส่วนเรื่องที่โพสต์ว่าโอ้โห ตัวเมียน้อยเนี่ยดึงเมียหลวงมาทำร้ายร่างกายถึงในบ้าน
เมียน้อยบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยไม่จริงเลยไม่ได้ทำแบบนั้น
สี่กันยายนตัวในสุเอาโทรศัพท์ลูกสาวที่เป็นลูกสาวกับเมียหลวงอะค่ะ
เอาโทรศัพท์ติดมือมาด้วย แล้วเมียหลวงอะก็โทรศัพท์หาสามี
เหมือนจะเอาโทรศัพท์ของลูกคืนแต่สามีไม่รับ
เลยมาตามถึงบ้านของเมียน้อยก็เลยทะเลาะกัน
แล้วก็ด่ากันโอ้โหเธอบอกว่าเหมือนกับด่ากันแรงหยาบคล้ายอะไรแบบนี้นะคะ
มันมีจังหวะที่เหมือนยื้อกันกระชากกันไปมาที่บริเวณประตูรั้วบริเวณในบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตัวเมียน้อยพยายามจะยืนยันว่าไม่ได้กระชากเมียหลวงเข้ามาทำร้ายร่างกายในบ้าน
ทีนี้เมียน้อยบอกว่าคิดดูแล้วกันฉันเองก็โดนนะ
เมียหลวงเนี่ยสะพายกระเป๋ามามีอะไรก็ไม่รู้หนักมากอยู่ในกระเป๋าเวียงมาโดนหัว
หัวแตกเย็บตั้งหกเข็มเลือดท่วมเลย
แล้วยังมีอีกนะ เมียหลวงตั้งใจจะเหวี่ยงซ้ำอีกโอ้โห จนไปโดนหน้าตัวเมียหลวงเอง
หน้าเมียหลวงก็เลยเป็นแผลไงแต่กลับเอาไปโพสต์ว่าโอ้โหถูกเมียน้อยกับถูกสามีทำร้ายจริงแล้วไม่ใช่
เมียหลวงนั่นแหละ ฟาดกระเป๋าไปโดนหัวเธอรอบนึงแล้วก็ไปโดนหน้าตัวเองจนเป็นแผลไปรอบนึง
เดี๋ยวลองฟังเสียงเมียน้อยดูหน่อยค่ะ
เอาไม้ไปตีเขาแต่ไม้น่ะมีไม้เล็ก
อันนี้คือทางฝั่งเมียน้อยหรือภรรยาคนที่สองก็แล้วกันนะคะ

ทีนี้ค่ะภรรยาคนที่หนึ่งก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเหมือนกัน

นางเอบอกว่าโอ้โหเครียดมากเลย

พอรู้ว่าสามีไปมีภรรยาอีกคน
เพราะกลัวว่าสามีไปนอนกับภรรยาคนที่สอง
แล้วเอาโรคกลับมาติดที่เธอ
เพราะว่าสามีนอนค้างบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีไปไปมามา
แล้วตัวนางบีภรรยาคนที่สอง
เคยมายืนด่าเธอถึงหน้าบ้านเหมือนกัน
วันที่เกิดเรื่องจะไปเอาโทรศัพท์คืน
เพราะว่าสามีเนี่ยเอาโทรศัพท์ลูกสาวไป
ก็จะไปเอาคืนแค่นั้นเลย
แต่พอตัวภรรยาคนที่สองเห็นเธอเลยด่าเธอเลย

ภรรยาคนที่สองคว่างของใส่ก่อน

ยืนยันว่าไม่ได้เอากระเป๋าหนักไปฟาดใส่หัวภรรยาคนที่สองนะ
ภรรยาคนแรกเขายืนยันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ข้อมูลมันเลยไม่ตรงกันเนาะจากสองฝ่ายนะคะ
เมื่อคืนค่ะพี่ชายของนางบี
แต่งงานกับพี่สาวของนางเอ
พี่ชายของนางบีที่เป็นภรรยาคนที่สอง
แต่งงานกับพี่สาวของนางเอที่เป็นภรรยาคนที่หนึ่ง
มาเป็นคนกลางเคลียร์ใจเพื่อหาทางออก
แต่สุดท้ายในสุผู้เป็นสามีบอกว่า
เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใคร
เลือกไม่ได้จริงไม่เลือกได้ไหม

ลึกสักคนว่ะเจ้าใคร
เลิกจะให้เลิกแต่มันยอมเลิกเจ้า เขาบ่เลิก
กลับบ้านนู่น เจ้าเขาเขาลึกไม่น้อยก็ลึกไม่หลงก็ลึก เจ้าเขา อ๋อทั้งสองเลยอะ
วุ่นไหมคะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความค่ะ
ก็ต่างฝ่ายต่างแจ้งความในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่ว่าทางภรรยาคนที่สองแจ้งความเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง
คือเรื่องของการบุกรุกในเคหสถานค่ะ
ตำรวจสพเวียงแหงก็เป็นคนกลางนัดเคลียร์กัน
ส่วนสำนวนคดีก็จะมีการสรุปส่งฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่มิ้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวภรรยาคนที่หนึ่ง
มีทะเบียนสมรสหรือไม่อย่างไร
ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบก็อาจจะมีการฟ้องร้อง
เรียกค่าเสียหายกันได้หากมีทะเบียนสมรสอยู่นะคะ